ทุกผู้ชมครับเรื่องของทางสามแพร่งเชื่อว่า เคยได้ยินกัน นะว่าโอ้โหนี่ทางผีผ่านทางแบบนี้น่ากลัวตามหมู่บ้านถนนตามตรอกซอกซอย แต่ถ้าตามโรงแรม เออ โรงแรมแล้วมันจะเป็นทางสามแพร่งแล้วก็มีห้องอยู่เลยนี่ฮะ มีนางแบบสาวสองคน เอืม ค่ะ ค่ะ เป็นห้องสามแพร่งอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ ขาไปทำงานแล้วต้องไปเปิดห้องนอนที่จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ฮะ

แล้วเจอผีหลอกเพราะไปนอนตรงห้องที่เป็นทางสามแพร่งพอดิบพอดี บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต เจอจนแทบแบบไม่ได้นอนนะหลับตาทีไรผีก็อำตลอดทั้งกอดทั้งเล่นผ้าม่าน ทั้งทั้งที่ม่านเนี่ยอยู่ใต้แอร์เป็นกระจกไม่มีลมผ้าม่านมันขึ้นลงขึ้นลงนี่ฮะอันนี้ผีอำนะฮะท่านผู้ชมครับอ่านี่นะฮะ เนี่ยฮะมาเล่นแบบนี้เลย อันนี้ตามคำบอกเล่าของเธอใน เฟซบุ๊ก นะครับ
เธอบอกว่าบางทีก็เอาขนมในถุงมาเล่นนะแล้วเธอไม่ได้เจอคนเดียวนะฮะน้องที่มาด้วยก็เจอนะครับ คือไม่กล้านอนกันเลยอะนะเธอก็ไล่บอกว่าทีแรกเนี่ยเธอก็กลัวก่อนนะครับก็อะให้โอกาสก่อนกันแล้วกันทีแรกกะว่าจะไม่อยู่แล้วแต่ว่ากินยาไปด้วยก็นอนดีกว่าลุกขึ้นมาสวดมนต์ก่อน ก็ไม่ไปรอบสองเลื่อนเตียงติดกับน้องเลยนะแต่ยัง
ไม่กล้าบอกน้องเพื่อนที่มาด้วยกันนะกลัวน้องเขาจะแบบตกใจนะครับกะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ทำอะไรต่อนะนอนหลับดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญไปให้แต่ก็ยังไม่วายนะครับโดนอำต่ออีกนอนกอดกดเอาไว้ทั้งตัวหายใจรดต้นคอร้องเรียกน้องจนเหนื่อยหลุดมาได้เนี่ยหันไปหาน้องตัดสินใจบอกน้องพี่เจอผีเพิ่งหลุดมาได้ น้องบอกว่าเอ้านี่หนูก็โดนเหมือนกันพี่แต่หนูก็ไม่กล้าบอกพี่ ค่ะ

พอมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยจากที่กลัวนี่ไม่กลัวแล้ว
กลายเป็นโกรธค่ะโกรธที่แบบ
แกล้งกันขนาดไม่ได้นอนทั้งคืนนะฮะ
คือกะว่าจะทำบุญให้ทีนี้ไม่ทำบุญให้แล้ว

เชื่อแบบหมดใจเลยว่าเป็นผี
ทีแรกกลัวแต่ตอนนี้โกรธ
รู้สึกเหนื่อยมากเพราะไม่ได้นอนทั้งคืน
แล้วก็ทิ้งท้ายว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วแต่วิจารณญาณ ทางสามแพร่ง ค่ะ
แล้วห้องนั้นอยู่ที่โรงแรม
เป็นทางสามแพร่งในห้องพักในโรงแรม

ไม่อยากมีปัญหาเรื่องกฎหมายด้วยก็เลยลบไปแต่ย้ำว่าถูกผีหลอกจริงนะฮะ
เราก็เลยไปถามท่านพระครูประหลัดวิชาญธรรมโชโตท่านจ้าวาดวัดพุทธบูชาที่บ้านปราศาสตร์
บนหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของปริศนาทางสามแพร่ง
ว่าเออมันเป็นเรื่องของอาถรรพ์ เรื่องของความลึกลับลี้ลับเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ
โบราณเนี่ยมีความเชื่อกันว่า เมื่อมีคนตายอย่างเช่นทารกตายสมัยก่อนเนี่ย
ลูกมีลูกตายก็ต้องไปฝังไว้ทางสามแพร่ง นะทางสามแพร่งนั้นเนี่ยมีความเชื่อกันว่า
เมื่อมีสิ่งวิญญาณถูกฆ่าตายบ้าง สัมภเวสีบ้างหรือเทพที่อยู่ในชั้นจตุมาธิกาชั้นต่ำเนี่ย
เขาเนี่ยต้องการที่จะเดินทาง ต้องการที่จะไป ทางสามแพร่งหมายความว่าทางที่จะไป
มีทางไปสวรรค์มนุษย์และก็ทุกขติคือโลกนรก
เมื่อพวกสัมภเวสีดวงวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่จะไป ในสถานที่ใดๆเนี่ย
ไม่มีใครอุทิศบุญไปให้ พอมาถึงทางสามแพร่งเขาจะรอ

แต่อันนี้เป็นความเชื่อของน้องเขานะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางโรงแรมเขาด้วยเดี๋ยวจะกลัวกันหมดนะฮะ
เราก็ต้องไปถามต่อนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดบุรีรำนะครับ
ไปคุยกับนายธนพัฒน์เฉยกลางอายุห้าสิบห้านี่ฮะเขาเคยเป็นช่างที่เคยทำงานในโรงแรมแห่งนี้
บอกว่าเคยไปติดตั้งแอร์ให้กับโรงแรมแห่งนี้นะครับก็นอนมาหลายครั้งนะ
แต่ไม่เคยเจออะไรเลยนะฮะแบบที่เขาเล่ากันทั้งทั้งที่ตอนไปนอนเนี่ย
โรงแรมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ทำบุญด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้น
เรื่องที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นการแบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า